ก่อนหน้านี้เรื่องของรถเบนส์โบราณที่สมเด็จช่วงครอบครอง
แต่ว่าการครอบครองจะผิดหรือไม่
ก็ต้องมีการสืบสวนสอบสวนเรื่องราวขอข้อมูลต่าง
และในวันนี้ถ้าเกิดว่าดูจากช่วงเวลา
นะครับคุณผู้ชมก็อีกประมาณ หนึ่งสอง นาทีเนี่ยครับ
ทุ่มเป็นเวลาตามนัดหมาย สิบหก มีนาคม
ที่จะเข้าไปขอข้อมูลจากสมเด็จช่วง

ทางด้านของฝ่ายกฎหมายวัดปากน้ำภาษีเจริญ
ออกมาปฏิเสธว่าวันนี้จะไม่ให้มีการสอบปากคำสมเด็จช่วง

คุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าว
ไทยรัฐทีวีรายงานสดจากวัดปากน้ำภาษีเจริญครับ

ก็เดินทางมาถึงวัดปากน้ำภาษีเจริญแห่งนี้แล้วค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะทนายความวัดปากน้ำก็ยืนยันว่า
จะต้องเข้าหารือกับทนายความก่อน
เพื่อที่จะกำหนดประเด็นในการสอบปากคำ
เกี่ยวกับสมเด็จช่วงในกรณีครอบครองรถเบนซ์หรูนะคะ
และยืนยันว่าในวันนี้จะยังไม่มีการสอบปากคำเกิดขึ้น
และต้องนัดมาสอบปากคำในวันต่อไป
ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนค่ะ
เราก็ได้หาลือกันว่า โปรดตั้งประเด็นให้ชัดเจน
เพื่อจะสอบข้อได้จริงอะไรกับท่านบ้าง

ให้ชัดเจนไปเลยท่านจะได้ชี้แจงถูก
นี่คือวันนี้จะต้องหาลือกัน
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง

แล้วก็อยู่ในดุลพินิษฐ์ของท่านว่า
ท่านจะให้ข้อที่จริงเป็นหนังสือ

อย่าลืมว่ามันประมาณเกือบ ห้าปีแล้ว
ท่านเป็นภาพผู้ใหญ่ที่ท่านก็คงจะ
ต้องเอาหลักฐานมาดูว่าท่านเกี่ยวข้องอะไรไหม นะครับ เพราะฉะนั้นการกำหนดประเด็นที่ ชัดเจน เนี่ย ยังไม่มี ขึ้นนายสมศักดิ์ ยืนยันด้วย นะคะว่าจะเข้าร่วมรับฟังการสอบสวนด้วยแม้ว่าก่อนหน้านี้ ดี เอส ไอ จะระบุว่าต้องสอบเป็นการส่วนตัวไม่ให้ใครเข้าร่วม
รับฟัง เพราะตามกฎหมายไม่มีข้อห้าม ที่สำคัญต้องเข้าไปอธิบายเรื่องข้อกฎหมายให้กับสมเด็จช่วงเข้าใจ เพราะพระไม่มีความรู้ด้านกฎหมาย อีกทั้งอาจเกิดภาพลบกับทาง ดี เอส ไอ เนื่องจากสมเด็จช่วงเป็นพระผู้ใหญ่
หน้าคดีรถเบนซ์หรูนั้นนะคะเมื่อสมเด็จช่วงรู้ว่าเป็นรถผิดกฎหมาย
ก็ส่งคืนให้กับผู้บริจาคทันที
ส่วนการดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องก็ว่ากันไปตามกฎหมายค่ะ
จะเริ่มขึ้นในเวลา ยี่สิบนาฬิกาค่ะ
คือสอบถามถึงที่มาที่ไปของการได้มาซึ่งรถเบนซ์
หมายเลขทะเบียนขอไข่มมเก้า
ที่สมเด็จช่วงเป็นผู้ครอบครองรถมือแรก
และมอบสำเนาบัตรประชาชนพร้อมลายมือชื่อ

มีการปลอมแปลงเอกสารและลายมือชื่อจดทะเบียน

เพื่อเลี่ยงภาษีศุลกากรและสรรพสามิต
ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนบันทึกภาพ
และจำกัดพื้นที่ให้สื่อมวลชน
อยู่บริเวณด้านหลังของวัดนะคะ

ทีมทนายวัดปากน้ำก็จะแถลง
เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากวัดปากน้ำภาษีเจริญค่ะ